มีข้อห้ามสองกรณี กรณีที่หนึ่ง พรรคการเมืองและผู้ดำรงตำแหน่งในพรรคการเมืองกระทำการฝ่าฝืนรับ บริจาคเงินทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใด
โดยรู้หรือควรจะรู้ว่าได้มาโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย อันเป็นทั้งการได้มาและวิธีการได้มาซึ่งเงินทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใด โดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย หรือโดยไม่เปิดเผย และกรณีที่สองพรรคการเมืองและผู้ดำรงตำแหน่งในพรรคการเมืองกระทำการฝ่าฝืนรับบริจาคทรัพย์สิน หรือประโยชน์ด้วยกฎหมายทั้งสิ้น ด้วยเหตุนี้พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองพศ สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา เจ็ดสิบสอง
จึงได้กำหนดข้อห้ามดังกล่าวไว้ เพื่อป้องกันมิให้พรรคการเมืองไปเกี่ยวข้องกับเงินทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดเหล่านั้น อันจะทำให้พรรคการเมืองกลายเป็นผู้มีส่วนร่วมหรือปฏิบัติเพื่อให้การรับบริจาคของพรรคการเมืองเป็นไปด้วยชอบด้วยกฎหมายเปิดเผยและตรวจสอบได้ ปัญหาประการที่สองมีว่า พรรคการเมืองสามารถกู้ยืมเงินตามพระราชประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรค

ไปจดทะเบียนพรรคการเมืองขึ้นใหม่ หรือเป็นกรรมการบริหารพรรคการเมืองหรือมีส่วนร่วมในการจัดตั้งพรรคการเมืองขึ้นใหม่อีกไม่ได้ ดังนั้น จึงให้เพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งของคณะกรรม